ไปอีกเหตุการณ์หนึ่งก่อนนะเหตุการณ์นี้แสบเหลือเกิน
ตำรวจในบางบัวทองเนี่ยตามไปจับกลุ่มตัวได้ครับ
หนุ่มคนหนึ่งเป็นเจ้าของร้านมือถือแสบคูณสามยกกำลัง
สามแสบขนาดไหนหนึ่งเอามือถือไปแอบส่อง
นักเรียนชายหญิงเขาซ่ำกันยังไม่พอ

แล้วจากนั้นมาบังคับสาวที่อยู่ในห้องน้ำเนี่ย
ให้มีการอมนกเขา นี่แสบมากตำรวจตามจับตัวได้ค รับ เฮ้ย โอ้โ ห ค่ะ
ภาพจากกล้องวงจรไม่มีไม่มีภาพในห้องน้ำนะ ไม่มีภาพในห้องน้ำ อ่า
แต่นี่คือคนที่ก่อเหตุ
หลังจากที่แอบดูหนุ่มสาวเป็นนักเรียน
เหตุในนี้แต่ไอ้เจ้าหนุ่มคนนี้หนุ่มคนนี้คือนายอุกฤษอุกฤษคือบังเอิญมาก
ตอนนั้นกำลังปวดพอดีแล้วเข้าห้องน้ำพอดี
แล้วห้องข้างมันอ้าวเฮ้ย
ลมพัด เพราะไม่ใช่ลมนะฮะ ชัดๆเลย พอชะโงกดูดีดนิ้วเลย ชัดเจน เสียง
แล้วเอามือถือตัวเองแอบส่องแอบถ่าย
พอแอบถ่ายออกมายืนสูบบุหรี่ปุ๋ยปุ๋ยปุ๋ยรอด้านนอก
รอด้านนอกพอออกมาเหยื่อออกมาสองคน
น้องพี่เห็นและพี่มีคลิปอยู่ในมือ เอามาหมื่น ค่ะ
เอาตังค์ขูดรีดเงินเอาตังค์มาหมื่นนึง
แบล็คเมลเหรอคะ แบล็คเมล กรรโชกทรัพย์เลย
ทรัพย์ชัดเจนเลยสองคนนี้ก็กลัวเพราะยังเป็นเด็กอยู่

จากนั้นมาสองคนนี้ไม่กล้าจะหือเลยฮะ
แต่โดยดีฝ่ายชายบอกพี่
หมื่นนึงผมไม่มีหรอกห้าพันได้ไหม
อันนี้ทำกระดิกนิ้วเออห้าพันก็ได้
ส่วนฝ่ายสาวให้อยู่มาเป็นตัวประกัน
ให้อยู่เป็นตัวประกันแต่จากนั้นมาพอมองแล้วมันเหมือนมีอารมณ์
อะไรนะฮะมองแล้วเหมือนมีอารมณ์

กระชากน้อง เข้ามา แอบเอ้ยน้องคือไป แอบถ่ายมาก่อนหน้านั้น ด้วยไ ง
สาวคนนี้ก็ไม่กล้า เพราะว่ามีมีหลักฐานอยู่ในมือเขา ค่ะ
นี่ห้องน้ำหากสาวคนนี้เนี่ยโดนไปเผยแพร่มา
อนาคตดับบูบแน่ก็เลยจำเป็นต้องจำใจ
จำเป็นจำใจเดินเดินไปกับอุกฤษเดินไปที่รถอุกิจ
แล้วไปอมนกเขาโดนบังคับอมนกเขา
สำเร็จความไคร้และเป็นเวลาเดียวกันกับที่ไอ้หนุ่ม
กดตังค์มาห้าพันกลับมาพอดีพี่เอาตังค์ไป

ฝ่ายแฟนเนี่ยยังต้องบอกเธอฉันโดนบังคับอมนกเขาเขา
คนร้ายได้ทั้งขึ้นทั้งร่องเลยนะ
โดนหมดเลยนี่คือแสบสามเด้งจริงฮะ
จากนั้นมามองหน้ากันระหว่างชายหญิงคู่นี้
บอกเฮ้ยตายเป็นตายแล้วนี่เราโดนกันโชคทรัพย์
เราโดนหลายรูปแบบเหลือเกินก็เลยไปแจ้งความกับตำรวจไว้ฮะ
พอไปแจ้งความกับตำรวจสุดท้ายแล้วตำรวจสามารถขยายผล
ตามจับกลุ่มตัวอุกฤษได้
แต่อุกฤษเขาก็ไม่ธรรมดามาพร้อมกับเงินประกัน
จะประกันในชั้นสอบสวนเนี่ยตำรวจเขาไม่ให้
ก็เลยขอประกันตัวในชั้นศาลเบื้องต้น
สารท่านเมตตาให้มีการประกันตัวออกไปนะฮะ
เพราะว่าอุกฤษให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
แต่ตำรวจบอกว่ามันก็จะมีหลักฐานในการจ่ายเงินการรับเงิน
แล้วก็จะมีหลักฐานในเรื่องของอสุจิ
ที่มีการสำเร็จความไคร้เสร็จเรียบร้อย

เพราะฉะนั้นนี่ก็จะเป็นหลักฐานที่สามารถจะดำเนินคดีกับอุกฤษได้
ถามนิดนึงแล้วไอ้คลิปมันลบป่ะไม่รู้
คลิปอยู่ในมือเขามือถือเขา น่าจะเขาบอกเขาลบไปแล้ว นะดังนั้นตำรวจ เหรอ มา
ก็เลยจะไม่มีหลักฐานเรื่องนี้นะฮะ
แต่ว่าเบื้องต้นเขาก็ให้ญาติเอาเงินมาสามแสนกว่า

น่ากลัวมาก ภัยสังคมนะคะ น่ากลัวฮะ ใช่ฮะ